ซึ่งก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดให้ชมกันในปีที่แล้ว
เกือบสิบสนามด้วยกันและในปีนี้สนามที่ยิ่งใหญ่ก็จะมีที่ไทยอีกสองสนาม
ล่าสุดมีงานแถลงข่าวนะครับกับรายการสำคัญที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพด้วยครับ
เป็นรายการสำคัญใน ช่วงเวลาอีกไม่นานนี้แล้วนะครับซึ่งมีไฟท์ใหญ่
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาดสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีครับ
ก็จับมือกันเพื่อที่จะจัดงานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับที่ไทยในครั้งที่แล้ว
จะมาป้องกันแชมป์ในเมืองไทยเจอกับผู้ท้าชิงชาวไต้หวันนะครับคนทางขวาคือเจนนี่ฮวง
ซึ่งทั้งคู่นั้นไม่เคยแพ้ใครครับเจอกันในเวทีสำคัญที่ประเทศไทย
จากนี้ครับยังมีเดชดำรงสออำนวยสิริโชคอดีตแชมป์โลกในรุ่นสตอเวท
ครูตองนะครับชนนพัฒน์วิรัชชัยและกฤษฎาคงศรีชายฉายาหนุ่มล่าฝันนะครับ
รวมถึงสาวหน้าหวาริกาอิชิเกะสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นในวัย ยี่สิบเจ็ด คนนี้นะครับ
จะลงรายการนี้เป็นครั้งแรกในการเทิร์นโปรเซ็นสัญญากับวันแชมเป็นชิป
แองเจล่าไม่เคยไม่เคยแพ้มาก่อน หก ที ทางเจนนี่เองเนี่ยก็ไม่เคยแพ้มาก่อน
ที ก็คือคือวันนั้นจะมาเจอกันแล้วเราก็เชื่อว่าเป็นคู่ที่ ที่เอ่อ